เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีคนตามหาคุณอนุทินให้ควักเลยนะ

คุณชูวิทย์ครับคุณชูวิทย์นักแฉแห่งยุคนี้ครับ
ก็มา ตามนัดนักนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา ค่ะ

ศูนย์รวมงูเห่าศูนย์รวมรัฐมนตรีพักงาน

แล้วก็เอารถพร้อมกับเครื่องขยายเสียงมาติดแผ่นป้ายไวนิลครับ

มีข้อความคัดค้านกัญชาเสรี
ถือว่าคุณชูวิทย์มาจัดกิจกรรมคู่ขนาน
ไปกับการเปิดรับสมัครเลือกตั้งสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
แล้วก็มีไม้กวาดนี่ฮะมาถูพื้น
แล้วก็ประกาศลุยเลยนะจะต้านนโยบายกัญชา
และคัดค้านการซื้อตัวสสของบางพรรคการเมืองครับ
สะอาดพื้นที่ให้หัวหน้าพรรคต่างๆมา และหัวหน้าพรรคต่างๆเนี่ยก็อย่าไปซื้อตัวสส นี่คือกุศโลบายของผมว่าหัวหน้าพรรค
ทุกพักที่มันภูมิใจมากกับการซื้อตัวสส
ไม่มีอุดมการขายตัว

ถ้าอย่างนั้นคุณมีเงิน หกพัน
ล้านประเทศไทยขายได้ใช่ไหมคุณได้สอสอ
พันล้าน เมื่อคุณซื้อได้ร้อยคน
คุณก็เอาไปแพ็ครวมกับพักอื่น
ไปต่อรองเป็นรัฐบาลเอากระทรวง

ถ้าตั้งอัตราไว้หกสิบล้านบาทต่อสสหนึ่งคน
ถ้าคุณมี หกพัน ล้าน คุณก็ซื้อได้ร้อยคน

แบบนี้มันเป็นการซื้อประเทศหรือเปล่า

คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองพิจารณาดู
คุณชูวิทย์มาปักหลักรอกวาดเลยนะ
รอกวาดตั้งแต่เช้าต้านการซื้อขายตัว
สสที่สารวการกรทมตั้งแต่ตีสองอะ
ซึ่งหลังจากโชว์กวาดต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วครับ
คุณชูวิทย์ก็ตระเวนไปคุยกับบรรดาหัวหน้าพัก

นี่ตอนเจอคุณพิธาคุณชูวิทย์คุยอะไรกับคุณพิธา

คนรุ่นใหม่ ประเทศไว้กับพวกคุณ

แล้วผมก็เชื่อว่าในการต่อสู้ทางการเมืองครั้งนี้

คุณต้องจัดการงูเห่าให้หมด

อย่าเอาสอสอที่ขายตัว
และระบบการเมืองสีเทาควรจะเลิก

พักไหนที่มันซื้อตัวสอสอมาไว้ในสังกัด
แสดงว่าถ้าเขาซื้อได้ร้อยคนเขาลงทุนไปหกพันล้าน
แล้วผมถามว่าเขามาเป็นรัฐบาลแล้วมันจะเอาเงินกลับไหม
ดังนั้นคุณพิธาผมในฐานะประชาชนไม่มีพรรค
แล้วผมก็เห็นคุณในการลนลง
แล้วผมก็ คุยกับโรมผมก็บอกโรมคุณคือดาว คุณคือคนรุ่นใหม่
ส่วนอุดมการณ์อื่นๆ ผมไม่สนใจ ผมถือว่าคุณมีตัวตนในพรรคคุณ นี่ครับตอนเจอกับคุณพิธาแล้วก็คุณ รังสิมันต์โรมนะฮะแต่ ว่าคนสำคัญที่คุณชูวิทย์อยากจะเจอจริงๆแล้วต้องเจอให้ได้คือคุณอนุทินชาญวีรกูลครับพรรคภูมิใจ อืม ฮะ
ไทย เนี่ยระหว่างที่กำลังให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยคุณผู้ชม อ้าวพี่ชูมานั่งก่อนเจอใครเขาเห็นใครเขาเห็นใครเขาเขาเห็นใครล่ะเขาเห็นเป้าหมายไง เป้าหมายมีไว้พุ่งชนไง เห็นอยู่ไกลๆลิบๆเนี่ย แต่ปรากฏว่าคุณอนุทินครับ คุณอนุทินเดินเลี่ยงออกไปครับ เขาเห็น เดินมาแวบๆ คุณอนุทินเดินมา เออค่ะ อ๋อเห รอ เออ อ่า อา
คือตอนนั้นคุณอนุทินก็นำผู้สมัครผ่านมาใกล้จุดตรงนี้พอดีเลยอะ

แล้วเราไปถามตอนที่คุณต่าย คุณต่ายสิริวัลก็ไป ถามคุณ อนุทินทีหลัง เออเออ เออเออไปไป

แต่ก็ตอนนั้นท่านก็กำลังนำพาผู้สมัครเนี่ยกำลัง
อาจจะได้ไม่ได้มาคุยกับคุณชูวิทย์นะ

ว่าแบบว่าเออพักตัวเองจะได้เบอร์อะไร